สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้นเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ความเครียดเหมือนกับหลุมดำที่ฉุดให้เราจมดิ่งลงไป
แล้วนำมาซึ่งโรคทางร่างกายและทางจิตใจ
ถึงแม้ว่าหลายคนจะเจอแสงสว่างจากธรรมะที่ช่วยเยียวยาจิตใจให้ออกจากความเครียดนั้นได้ชั่วขณะ
แต่การเผชิญกับปัญหาที่ยังไม่ได้ถูกแก้ซึ่งเป็นเหมือนการพายเรืออยู่ในอ่างที่ไม่มีทางออกอย่างถาวร
เหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ครอบครัวฉันตอนนี้มีวิกฤตชีวิตที่หนักหนาเหลือเกิน มีหนี้สินมากมาย
มีลูกชายก็ป่วยเป็นโรคหัวใจเป็นเด็กพิการออทิสติก
ลูกสาวเรียนจบม หก อยากเรียนต่อก็ไม่มีเงินส่ง
คิดตลอดเวลาว่าสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะเรา มันหมดเวลาของแก

ที่บ้านเนี่ยเกิดวิกฤตเมื่อน้องแกะเกิดมาคลอดก่อนกำหนดแล้วก็ป่วยค่ะ
เป็นโรคหัวใจ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ออทิสติก
ตอนนั้นเงินก็ไม่ค่อยมีก็หยิบยืมญาติพี่น้องไป
ญาติพี่น้องเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์ให้ยืมแล้วเพราะว่าเขาให้เยอะแล้ว
ก็ต้องดิ้นลนเข้าหาทางธนาคารเอาที่ดินเข้าไปค้ำประกัน
รวมๆแล้วที่ยืมญาติพี่น้องเนี่ยก็รวมสามแสน กู้ธกส สองแสนห้า
เราเป็นหนี้เยอะ การทำนาก็ไม่ได้ผล ตัวคุณพ่อเองก็ไม่แข็งแรง
เขาเคยผ่า เอ่อ
กระดูกทับเส้นประสาทที่หลังก็กลับมาปวดอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยคุยกันว่า เราจะขายที่เพื่อมาปลดหนี้
ผมก็เสียใจมากครับ เพราะว่าที่ที่พ่อผมให้ไว้มันเป็นที่มรดกของพ่อ
ผมก็ตัดสินใจขายเพื่อเอามารักษาลูกชาย
เพื่อชีวิตของคนคนหนึ่ง

มาช่วยดูแลลูกให้เขามั่งเวลาได้ยินเสียงเขาร้องไห้อย่างนี้
นาเขาก็ไม่มีทำบางทีมีเงินพันหนึ่งก็แบ่งให้เขาใช้มั่ง

คือช่วงหลังผ่ามาได้เดือนหนึ่ง

ผมตะโกนเสียงดังมาก
ให้เรียกข้างบ้านเรียกคนมาช่วย
คนแถวข้างบ้านเขาตกใจตื่นเขาก็วิ่งมา

ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยคืนนั้น
หมดที่นานไปแปลงนึงแล้วลูกก็ยังไม่หาย

อยู่ที่แม่ค่ะ
แม่ก็เริ่มเป็นโรคเครียดจนแม่ก็ป่วย
เป็นอาการที่ว่าหนาวสถานนะคะ
หนาวจนแบบผ้าห่มสิบผืนเนี่ยเอาไม่อยู่
ผมก็วิ่งลงมาข้างล่าง

ก่อไฟไว้ตรงใต้ที่นอนค่ะใต้ถุนบ้าน
หมอบอกว่าเป็นโรคเครียดเป็นโรคซึมเศร้า

ให้บวชชีพรามถือศีลแปดเก้าวัน

สวดมนต์ไป ร้องไห้ไป
มันคงถึงเวลาที่แม่จะไปแล้วมั้ง

หมดเวลาทางโลกแล้วหมดเวลาทาง

แกแล้ว มันหมดเวลาของแกมันหมดเวลาของแกแล้วมันหมดเวลามันหมดเวลา

ไปจับเขาไว้ บอกอย่าทำอย่างนี้เลย

บอกว่า ถ้าไม่เป็นเพราะเขา เป็นแบบนี้น้องแกะคงไม่เป็นแบบนี้ ก็เพราะมีแม่อย่างนี้ไงลูกถึงเป็นแบบนี้ ผมให้กำลังใจเขาว่า อยู่ด้วยกัน มีอะไรก็อยู่
กัน เขาก็ยอมสงบลง
ถ้าแม่จะไปแม่จะไปกับน้องแกะนะ

แม่ไม่เอาหนูไม่ให้แม่ไป
ลูกสาวร้องไห้น้องออยบอกแม่ตั้งสติหน่อยได้ไหม

สมมุติว่าไม่มีแม่คนหนึ่งมันก็ไม่เหมือนครอบครัวค่ะ

ก็ส่งผลถึงน้องออยที่เรียนจบมหกแล้ว ไม่มีโอกาสได้ต่อระดับมหาลัย
เพราะว่าเรา ไม่มีตังค์พอที่จะส่งลูกค่ะ
ได้ยินที่เขาบอกว่าไม่ให้หนูเรียน ฟ้าผ่าเลยค่ะ
เคยคิดค่ะว่าแม่รักแต่น้อง
เขาเคยพูดด้วยความน้อยใจว่า ที่น้องพ่อกับแม่เสียสละได้ทุกอย่าง
แต่กับน้องออย หนูไม่เคยขออะไรแม่เลย
หนูขอเรียน แม่ยังให้หนูไม่ได้
ไม่มีความสามารถส่งเขาเรียนได้ มันเป็นอนาคตของเขา
พ่อไม่มีปัญญาที่จะส่งเขาเรียน
คือน้องไปได้งานที่
เอาเงินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยให้คุณแม่แล้วก็ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เรียน
เงินส่วนที่น้องที่เข้าไปฝากไว้ เล่าเรียน
พ่อก็ไปขอยืมเข้ามา
พ่อขอก่อนได้ไหม น้องไม่สบายมากแล้ว
นั้นพ่อก็รู้สึกเสียใจมาก

ไปเอาเงินลูกสาวที่เขาเก็บไว้เรียนหนังสือ

ถ้าแม่มีเงินนะคะ ก็จะนำไปใช้หนี้ที่มีอยู่
ถ้ามันมีมากเหลือพอก็จะส่งน้องออยเรียนนะคะ
แล้วก็อยากฟื้นฟูน้องแกะให้เขาดีขึ้นสามารถสื่อสาร
ขอแค่น้องบอกว่า น้องเป็นอะไร
สื่อความหมายให้ได้บ้างก็ยังดีค่ะ

ที่มาขอต่อชีวิตในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ

ที่บอกว่าไม่ต้องการอะไรเลย
ขอเพียงแบบเยียวยาลูกให้ลูกได้สื่อสารได้

ให้บอกกับพ่อกับแม่ได้เท่านั้น

คือเขาจะพูดได้แต่ว่าอ้ำเวลาเขาหิว
แล้วก็อะไรอันนั้นอันนี้แค่นั้นค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเรียกคำว่าพ่อแม่ให้เราได้ยินเลย

น้องป่วยเป็นโรคอะไรครับแม่ครับ

แล้วก็เป็นโรคหัวใจ ภูมิแพ้กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ

คือคอมโมโซนคู่ที่สิบเอ็ดน้องยาวผิดปกติ

จะรั่วตั้งแต่อยู่ในคันนะคะ

ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วเพิ่งจะมาเป็นใช่ไหมฮะ

เจออาการเขาตอนกี่ขวบครับแม่?
น้องคลอดก่อนกำหนดแปดเดือนนะคะ แล้วก็

ก็มารู้ว่าน้อง หัวใจรั่วเนี่ย

น้องเป็นออทิสติกก็รักษากันมาเรื่อย
แล้วเป็นยังไงครับแม่หลังจากนั้น
น้องก็ป่วยประวัติอักเสบหลอดลมอักเสบ
หอบเวลาอากาศเปลี่ยนน้องก็จะหอบ
แล้วก็ชักเกร็งตอนเด็กอะค่ะ
แล้วน้องต้องทำการรักษายังไงบ้างครับแม่
เมื่อวันที่สิบเก้ามีนาปีที่แล้วนะคะ
น้องรับการผ่าตัดหัวใจที่โรงพยาบาลสิริราช
หลังจากที่น้องแกะผ่าตัดหัวใจแล้ว

เกือบจะทำให้น้องเสียชีวิตเลยเหรอ?
วันที่ ยี่สิบห้า เมษา ปี สองห้าหกศูนย์

ก็เลยเอานิ้วเนี่ยค่ะเข้าไปงัดไว้เขาก็กัด เลือดก็ไหลเต็ม
นี่คือแผลจากรอยที่น้องกัดเห็นบอกว่าแม่โดนน้องกัดจนเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม กลัวเขากัดลิ้นนะครับ เพราะกลัวว่าลูกจะกัดลิ้น หาช้อนหาอะไร ใช่ค่ะเพราะเขาชักเกร็ง
ไม่รู้จะทำยังไง ใช่ค่ะมันตกใจ
เพราะอาการป่วยของน้องนี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยทำให้แม่ทิพย์
แล้วก็ครอบครัวนี้ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะรักษาน้องแกละนะครับ
แม่ตอนนี้ครอบครัวเราเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนกว่าบาทค่ะ จากที่ไหนบ้างครับเนี่ย
จากเพื่อนบ้านจากญาตินะคะ แล้วก็มันเยอะกู้เขาแบบ
ญาติเราไม่มีจะให้จะช่วยแล้วไปกู้ทกศ.
ล่าสุดคือของทกศเงินที่กู้มานี่
เอามาใช้กันยังไงบ้างครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะ ค่ายา
ค่าเดินทาง พาน้องมาหาหมอค่าใช้จ่ายแพมเพิร์ตอะไรอย่างนี้
แล้วก็ บางอย่างก็ยานอกบัญชีหลักเราต้องจ่ายเอง
กู้มาก็แล้วนะครับเงินก็ยังไม่พอเมื่อสักครู่
ที่เราดูในเรื่องราวชีวิตเนี่ยเห็นแม่บอกว่า
หมดนาไปผืนนึงแล้ว ลูกก็ยังไม่ดีขึ้น
ที่นาผืนนี้นะครับเป็นสมบัติตกทอดใช่ไหมฮะ
เป็นของใครครับ เป็นสมบัติของคุณพ่อครับ
ที่นาผืนนี้กี่ไร่ครับ ยี่สิบห้าไร่ครับ
ก็ตอนแรกผมก็จะไม่ขาย แต่ก็มันจำเป็น
เพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งเราก็จำเป็นต้องขาย

นี่แหละครับที่ทุกคนก็เริ่มเป็นห่วงแม่ทิพย์เองเพราะว่า
ด้วยหลายสิ่งหลายประการที่ลุมเล้าเข้ามาในชีวิตของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ลูกชายป่วยก็ดีความยากจนก็ดี
เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานก็ดีทำให้แม่ทิพย์นี้สู้นะ
แต่เป็นโรคซึมเศร้า อาการโรคซึมเศร้าของแม่ทิพย์เป็นหนักขนาดไหนครับ
คือหนาวสั่นหนาวสะท้านนะคะ หนาวสะท้านจนได้เอาเตาไฟมามาย่าง
ก่อไฟข้างล่างแล้วให้แม่นอนข้างบนบ้าน
แม่รู้ตัวว่าแม่เป็นโรคนี้ตอนไหนฮะ ประมาณปีไหนจำได้ไหมหรือว่ามันสะสมมาเรื่อย
คือหมอเขาบอกว่ามันสะสมมาเรื่อยค่ะจน หูแว่ว ทำอะไรไว้ก็ลืม
หูแว่วตลอดจน มันหนักมากจนได้ต้องไปบวชชีอะค่ะ
หูแว่วนี่คือแว่วยังไงครับ หูแว่วก็จะบอก มันหมดเวลาของมึงแล้ว
หมดเวลาทางโลกแล้วคือต้องไปแล้วอะ อยู่ไม่ได้แล้ว
จะมีคนมาเรียกตลอดค่ะ
มันหลายเรื่องที่ผู้หญิงคนนี้นะฮะมันเป็นปมที่อยู่ในใจที่เก็บกฎมานะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ทำให้รู้สึกเสียใจมากที่สุดนั่นก็คือไม่มีเงินส่งเสียให้ลูกสาว
คือน้องออยได้เรียน คือแม่ แม่เป็นแม่ที่คิดผิด
คือทุ่มเทกับน้องโดยที่ไม่หันไปมองอีกคนหนึ่ง คิดว่าขอให้น้องออยเสียสละให้น้องแกะก่อนได้ไหม
พ่อกับแม่ไม่ได้สนใจความรู้สึกน้องออยเลยว่าเขาจะคิดยังไง แม่เสียใจที่สุดเลยค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับลูกสาวที่แสนดีคนนี้ไหมครับ
แม่ขอโทษ มันมันอยู่ในหัวใจแม่ตลอดเวลานอนไม่หลับ เห็นลูกคนอื่นก็ได้ใส่ชุดนักศึกษา เห็นลูกแม่ต้องไปรับจ้างมันมันเจ็บในใจ

จบชั้นอะไรแล้วลูกออย

จบมหกแล้วหนูตั้งใจว่าอยากจะเรียนต่อเหรอลูก
หนูตั้งใจอยากจะเรียนต่อค่ะ หนูก็ไปรับจ้างเก็บเงินส่วนหนึ่ง ให้ตัวเองไว้เรียนเตรียมเรียนค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ให้ครอบครัวไว้ ใช้

หนูทำร้านสังขทานค่ะ สังข

ลูกจ้างขายของในร้านสังขพันธ์ใช่ไหมลูก

แล้วเป็นยังไงลูกก็พอได้เงินบ้าง
ก็พอได้เงินบ้างค่ะก็ เดือนละแปดพัน เราก็แบ่งให้แม่ใช้ครึ่งหนึ่งสี่พัน
สี่พันเราก็เก็บไว้ส่วนตัวเราใช้อีก ค่ะ ก็แบ่งเงินเป็นส่วนๆ

แม่จ๋าพอจบปั๊บแล้วแม่ก็เลยต้องบอกกับน้องเลยเหรอครับว่าขอให้น้องหยุดเรียนอย่างนี้เหรอครับ

ก็คือคุยกันนะคะว่าน้องออยตอนนี้แม่ไม่มีตังค์นะลูก หนูหนูหยุดก่อนสักปีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พอได้ยินอย่างนั้นหนูรู้สึกยังไงลูก
ตอนแรกก็เสียใจมากค่ะ เสียใจจนร้องไห้ นั่งบนรถก็ร้องไห้ อยู่ที่ไหนก็ร้องไห้
แล้วก็ เราก็มาคิด คิดถึงครอบครัวเราอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็ทำใจได้ก็ ก็คิดว่าเราน่าจะไปทำงานช่วยครอบครัวก่อน ถ้าครอบครัวของเราดีขึ้น เราค่อยเรียนมันก็ยังไม่สายค่ะ
แม่พ่อ ต้องปลื้มใจนะ มีลูกดีนะ มาถึงป้าบ้างป้าเลี่ยนจ๋า
เลี่ยนนี่ก็ช่วยดูแลบ้านหลังนี้ ช่วยยังไงกันบ้างจ๊ะ
ก็ช่วยดูแลหลานนะคะเวลาพ่อแม่เขาไปทำงานบ้าง

ที่น้องแกละติดมากอีกคนนึงเหรอครับ?

ติดยังไงป้าดูแลเขายังไง
ก็สามารถป้อนข้าวป้อนน้ำได้
แทนพ่อบ้างบางทีพ่อก็ไม่ไหวเนอะ

เป็นห่วงอะไรในครอบครัวนี้มั่งครับป้า
ห่วงทุกอย่างค่ะ ทั้งชีวิตครอบครัว ทั้งหนี้สิน ทั้งน้องออย ทั้งเจ้าแกะ ก็เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงทุกเรื่อง
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยครับเงินก้อนแรกเลยแม่ทิพย์จะเอาไปทำอะไร

ค่ะเพราะเจ้าหนี้คือผู้มีพระคุณที่เขาให้หยิบยืมโอกาสให้เราต่อลมหายใจให้ลูก
ถ้าวันนั้นเขาไม่ให้เรายืมลูกเราไม่รู้จะเป็นยังไง
อยากคืนเขาอะค่ะ ส่วนหนึ่ง ก็จะมาส่งให้น้องออยได้เรียนหนังสือ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากก็คืออยากเอาน้องไปฟื้นฟูจริงอะค่ะ
คุณผู้ชมครับชะตาชีวิตของคนหนึ่งในบ้านกระทบต่อชะตาชีวิตของคนทุกคนในครอบครัว
แม่ที่พยายามหาทางออกให้กับครอบครัวแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งติดบ่วง
หวังว่าเวทีแห่งนี้จะเป็นโอกาสที่ทำให้ครอบครัวของแม่ทิพย์
ได้พบกับทางออกในชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับร่วมเป็นกำลังใจในช่วงหน้ากับการตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ
เขาจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ตายอรไทยมีฉายาว่าอะไร

ใจคนเดียวนะฮะแล้วก็ยืนยิ้มกับตัวหนังสือ

ถ้าพร้อมแล้วป้าเลี่ยนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ